เปิดปากกับภาคภูมิ

ก็ได้นำวัตถุพยานอีกกลุ่มหนึ่ง

นะครับ ปรากฏว่าเราเจอโซเดียมไทโอซัลเฟต

เท่าที่สอบถามจาก ทางตำรวจ
เขาบอกว่าเขายึดได้จากตู้กล่องปรายศนีย์

แสดงว่าคุณแอมมีความรู้ทางเคมี
สามารถที่จะสั่งซื้อสารตัว

มอบให้ รองผู้การ

ขั้นตอนไหนอยู่แค่ไหนอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าในขณะนี้นะครับ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
วันนี้เราคลี่ปมกันต่อ กับคดีที่เกิดขึ้นกับคุณก้อยนะฮะ

ผู้ต้องหาก็คือแอมเธอยังปฏิเสธอยู่นะฮะ
แต่เมื่อวานนี้ บิ๊กโจ๊กบอกว่าได้แจ้งข้อหาเพิ่มเติมฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย
เคสของสารวัตรปูด้วยเท่ากับว่าเป็นสองคดีแล้วนะครับ
แล้วก็มีญาติของผู้ที่เขาสูญเสียไปแล้วคนที่เขาเสียชีวิตไปเนี่ย
รู้จักกับแอม เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันหลายรูปแบบ
ให้ยืมเงินเล่นแชร์จำนำรถณขณะนี้อีกสิบสามศพ รอดชีวิตหนึ่ง
แต่ในช่วงเวลานี้เนี่ยมันมีประเด็นสำคัญเพิ่มเติมเข้ามาอีก
นั่นคือเรื่องของสารไซยานาย ที่เรากำลังเรียกกันว่าแอมไซยานายเนี่ยฮะ
วัตถุพยานต่าง ตำรวจ ส่งให้อาจารย์ออสช่วยตรวจพิสูจน์
เมื่อวานอาจารย์ออสบอกเจอร่องรอยต่างๆแล้วไปเจอลักษณะของสารแม่
ถ้าเป็นหนังกำลังภายในเขาบอกอุ้ยคนร้ายมียาแก้พิษด้วย
ตกลงมันยังไงกันแล้วจะระวังป้องกันตัวกันได้อย่างไรบ้าง
รวมทั้งความคืบหน้าทางคดีที่เกิดขึ้นในเกี่ยวกับเรื่องของแอมทั้งหมด
เชิญสามท่านในรายการนะครับท่านผู้ชมครับ แน่นอนว่าวันนี้ผมเชิญมา อาจารย์ออสนะครับ
และประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขานิติวิทยาศาสตร์ของมอเกษตร
อีกท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมนะครับท่านอัยการอาวุโสสำนักงานอัยการสูงสุด
จะได้มาให้แง่มุมทางด้านคดีกันและคุณระพีชำนาญเรือ
ซึ่งเป็นแก่นำประชาชนเพื่อประชาชนและเข้ามาดูแลช่วยเหลือตั้งแต่เรื่องของคดีของคุณก้อย
ตอนนี้ประสานงานให้กับญาติของผู้เสียชีวิตอีกหลายคน
สวัสดีทั้งสามท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปรเมศนะครับ คุณระพีนะครับ และอาจารย์ออสนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าทุกคน ตกใจแน่
ไม่คาดคิดว่ามันจะเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ที่เกี่ยวข้องกันหลายคดีหลายศพขนาดนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับผมผมเริ่มต้นทางคุณระพีก่อนนะคุณระพีครับคดีหลักของเหตุการณ์เนี้ยเรื่องของแอมเนี่ยก็คือเริ่มจากคุณก้อย
ขณะนี้ในส่วนของคุณก้อยเนี่ยฮะ ความคืบหน้าทางคดีอย่างที่ทราบก็คือแอมเนี่ยเขายังปฏิเสธอยู่ นะฮะแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ครับ ครับ
ยังไม่ได้เข้าสู่ขบวนการการตัดสิน
ก็คือเป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่
คือที่ชนวนเหตุสงสัยเนี่ยนะครับ

ที่ทางนสก้อยเนี่ย ได้ ลงไปปล่อยปลา
ก็เป็นที่มานะครับของการชนวนสงสัย

นี้เนี่ยจากที่ผมรวบรวมแต่ละเคสแต่ละเคสนะครับจากคำบอกเล่า
นะครับแล้วก็พฤติกรรมนะครับแล้วก็กลุ่มพื้นที่นะครับ
ที่ นสแอมเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ผมคิดว่าน่าจะประสงค์ต่อทรัพย์ เพราะคุณก้อยเนี่ยมีทรัพย์สินหายไป
ใช่ครับผม ใช่ครับผม เล่นแชร์ด้วยใช่ไหม ถ้าถ้าเกิดว่าในรายชื่อในวงแชร์ที่เป็นคนที่เจ็ดแล้วดอกจันดอกจันดอกจันเนี่ย
คาดว่านี่คือคุณก้อยไหม อ่าคาดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามีการชักจุง
ครับแต่ไม่มั่นใจว่าน้องก้อยเนี่ยได้เล่นแชร์วงนี้หรือไม่
ไปลงหรือยังวงเนี้ยไม่รู้ แต่วันนั้นที่เกิดเหตุที่คุณก้อยวูบแล้วก็เสียชีวิตปริศนาเนี่ย ไม่ทราบครับ
ครับ ครับผม เอ่อยังไม่เจอครับ ทรัพย์สินหายหมด มีอะไรบ้างฮะได้เจอหรือยัง
ตอนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนม ซึ่งญาติแจ้งผมมาว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋าแบรนด์เนม อ่า
ครับนะครับแล้วก็กระเป๋าแบรนเนมอีกใบหนึ่งใส่เครื่องสำอางอืม
นะครับแล้วก็โทรศัพท์สองเครื่องครับนะครับที่ยังหาไม่เจอส่วนรถยาริสเนี่ย
อันนี้เป็นที่น่าสังเกตซึ่งยังไม่ได้ไปพูดในรายการไหนนะครับ
คือนสแอมเนี่ย เขาได้โกหกผมตั้งแต่แรกนะครับว่าไม่ได้ไป
รับ อ่าไม่ได้เอาทรัพย์สินไปอะไรประมาณเนี้ย นะครับครับ อืม
ซึ่งผมมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานไว้อยู่นะครับทีนี้เนี่ย
เขาได้แจ้งว่าสุดท้ายเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเอากระเป๋า นะครับ
แล้วก็ทรัพย์สินของน้องก้อยเนี่ยใส่ถุง ครับ แล้วก็ไปเฟี้ยงทิ้ง
ใส่ถังขยะ หน้าแฟลตนปภ นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับนะครับแต่ในขณะที่เฟี่ยงลงไปเนี่ยนะครับเอ่อ
กุญแจรถ กับขวดน้ำหอมเนี่ยได้หล่นอยู่ข้าง
นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเรารู้แล้วว่ารถยาริสที่น้องก้อยขับออก
มาจากบ้านในวันนั้นในวันที่สิบสี่เนี่ยอ่าได้จอดอยู่เอ่อ
ในหมู่บ้านพฤกษาการหนึ่งนะครับที่หน้าบ้านของนายตำรวจอยู่ท่านหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีภาพเนี่ย เอาภาพให้ดูตอนที่คุณก้อยขับรถมา
ครับผม ใช่ครับ ขับยาริสมาเพื่อจะมาขึ้นรถของแอม ที่เป็นวี
ครับ อันนี้ผมก็คาดว่าสมมุตินะครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
อืมนะครับเอ่อรถเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าน้องก้อยเสียชีวิตไปแล้ว
นะครับแล้วก็ญาติไม่ติดใจ นะครับแต่รถคันนี้ก็จะไม่มีใคร ครับ
ทราบ อ๋อ นะครับว่า เอ่อรถจอดอยู่ที่ไหนเพราะก็ไม่รู้ว่าน้องก้อยเนี่ย
ไปกับใคร รถคันนี้ก็จะถูกนำอาจอาจจะนำเอาไปขาย หรือนำเอาไปเปลี่ยน
สวมทะเบียนเพราะตามข้อมูลคือคือทางแอมเองเขาก็บอกคุณก้อยว่า
อย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกใครนะ จนไล่กันแทบตายเหตุการณ์สิบสี่ครับผม
เมษายนเพิ่งมาได้พ่งได้ภาพคือคุณระพีเข้ามาช่วยครอบครัว
วันที่สิบหกตอนเย็น ครับผมแต่ในระหว่างนั้นนะครับสองวันแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่เสียชีวิตครับนะครับทางนสแอมเนี่ย
ได้ติดต่อกับ ส้มที่เป็นพี่สาวของก้อยครับซึ่งสามคนนี้
รู้จักกันมาสิบกว่าปี นะครับนส เอ่อส้มเนี่ยที่เป็นพี่สาวของ อ่า
ก้อยเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยก็ได้ติดต่อกับทางแอม
เพราะว่าที่บ้านเนี่ยแจ้งว่าก้อยเนี่ยก่อนออกจากบ้านเนี่ย
บอกว่าเอ่อก้อยบอกว่าจะไปกับคนชื่อแอม และแอมเนี่ย อืม
จะพาไปหาทนายที่อยู่สายสาม นะครับพูดลักษณะแบบนี้ ครับ
ตามตามที่เขาเล่าให้ผมฟังเพราะฉะนั้นชื่อของนสแอมเนี่ย
อยู่ในหัวผมตั้งแต่วันแรก แต่ผมก็ได้ถาม ส้มนี่แหละ อ่า
ที่พี่สาวของก้อยนี่แหละ บอกให้ไปถามที่ว่ายังไง ครับ
เขาก็ปฏิเสธมาตลอดในระหว่างตั้งแต่วันที่สิบสี่ที่เสียชีวิตแล้วนะครับ
ครับ ส้มเนี่ยก็ได้มีปฏิสัมพันธ์อยู่กับทางนสแอม เอ่อ
ส้มส่งรูปที่ตายไปให้นะครับทางนี้ก็ตกใจนะครับ
แล้วก็ถามความคืบหน้าของคดีมาตลอดว่าเป็นยังไงไปกับใคร
แล้วตำรวจเขาว่ายังไงหานั่นเจอหรือยังนั่นอะไรประมาณนี้
จนกระทั่งมาได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ก็คือวันที่สิบหกที่ผมเจอรถ
ก็เลยตีกรอบมาทั้งหมดเลยว่า ต้องเกี่ยวพันกับนสแอมแน่นอน
กระเป๋าแบรนเนมโทรศัพท์มือถือหายไป
ครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าไม่เจออืม
พวกนี้กันก่อนเนี่ยรถคันนี้ก็อาจจะศูนย์ไปด้วย

คดีก็สืบเนื่องแล้วก็กลายเป็นว่ามีอีกหลายๆเคสอีกหลายๆกรณีที่เพิ่มเติมขึ้นมา ครับ
ถูกแจ้งข้อหาหลักเพิ่มเติมในขณะนี้ก็คือเคสของสารวัตรปู ที่ท่านไปวูบที่องค์พระปฐมเจดีย์
คือเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าถ้ากรณีของคุณก้อยไม่เป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย
คือต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณก้อยด้วยจริงๆนะฮะแต่ถ้าไม่เป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันจะมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
ไปไปมามาเนี่ยณขณะนี้ อาจารย์ครับอาจารย์บรเมศอาจารย์ออส
มันไปเป็นเรื่องของการใช้สารสายนาย ในการก่อเหตุ
ลักษณะณขณะนี้พฤติกรรมต่างเนี่ยมันมันพอจะบ่งชี้ได้ชัดเจนหรือยังฮะ
คือ ถ้าดูนะถ้าเราดูเรื่องเรื่องก้อยเรื่องสารวัตรปูเนี่ยคงจะ มันพอสัมพันธ์กันได้
แต่พอไปดูเรื่องอื่นทั้งหมดที่วันนี้วันนี้มันไม่ใช่สิบสองไม่ใช่สิบสาม
แต่มันสิบหกลายแล้วครับสิบหกลายแล้วพฤติกรรมของการกระทำในแบบเดียวกัน
บางคนให้กินแคปซูล อย่างสารวัตรปู ท้องมาสารไซยาไนด์เป็นตรงกับ ให้มีแคปซูลและมีงานเลี้ยง อ่า
แล้วมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวและที่สำคัญ คนสุดท้ายที่พบกับผู้ตาย อยู่กับเขาทั้งหมด
เพราะฉะนั้นไอ้รูปแบบพฤติกรรมของการกระทำมันเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญนะ
ถึงแม้ว่าคดีเหล่านั้นเราดำเนินคดีไม่ได้เพราะรายงานการชันสูตรพลิกศพเราเราไม่มี
แต่ว่ารูปแบบพฤติกรรมคือเป็นพยานหลักฐานตามความในมาตราสองร้อยยี่สิบหก
หกทับสองว่ารูปแบบที่ทำซ้ำๆของจำเลยของผู้ต้องหาเนี่ย เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ
ในในร่างของคุณก้อยก็เจอสารสายนาย
ใช่ไหมฮะแต่แต่ต้องรอพิสูจน์ว่าว่าเป็นสารแบบไหนอะไรยังไงมากน้อยขนาดไหนแล้วก็
แล้วมาจากตรงไหนยังไง แต่คาดว่าอาจจะเป็นจากทางแอมครับผม
อาจารย์ออสฮะสารสายนายทั้งหมดหรือว่าหลักฐานที่เป็นวัตถุพยานทั้งหมด
ที่ตำรวจส่งมาให้อาจารย์ออสเนี่ย มีเยอะขนาดไหนฮะมีอะไรฮะ
คือตอนนี้เนี่ยนะครับเราเจอสายนายในผู้เสียชีวิต ครับ นะครับเราเจอคนที่อยู่กับผู้เสียชีวิตคนสุดท้าย ครับ
เราได้เห็นลีลาของทนายเขาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นิติวิทยาศาสตร์ก็จะช่วยได้
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ระดมกันสิ่งที่ต้องทำให้ได้ก็คือต้องหาสารสายนาย
ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมของผู้ต้องหา นะครับจึงเป็นที่มาของการออกหมายค้นเมื่อสองวันที่ผ่านมา ครับ
ก็ถือว่าโชคดีที่เขาไม่ได้ประกันตัวหรืออะไรออกมานะครับเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพยาน
หลักฐานที่อยู่ในบ้านในรถในกระเป๋าอะไรพวกเนี้ยครับ
ก็ขอความอนุเคราะห์มาก็ยินดีช่วยเหลือ
เข้าตรวจค้นพร้อมกันทั้งหมดสี่จุด
บวกหนึ่งก็คือเมื่อคืนเนี่ยก็คือที่บ้านแพร่เพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับ
พยายามหลักฐานที่ใช้เทคนิคทางนิติวิทยาศาสตร์สวอปเก็บทุกอย่างเลยเนี่ย
ทั้งหมดประมาณเกือบสี่ร้อยตัวอย่างนะครับ
ก็ส่งมาที่ห้องปฏิบัติการนิติวิทยาศาสตร์มเกษตรนะครับ
ก็มีหนังสือนำมาถูกต้อง โดยพนักงานสอบสวนทุกอย่าง
นะครับอาจารย์ออสก็ในฐานะผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบ นะครับ
เราก็ทำตามความประสงค์ของร้อยเวร

โดยเมื่อวานก็โฟกัสไปที่รถยนต์ บ้านอะไรต่าง
ก็ได้ผลออกมา ชัดเจนนะครับจากที่เขาสวอปทุกอย่างเนี่ย
ในรถประมาณยี่สิบกว่าจุดเนี่ยเราก็เจออย่างน้อยสองตำแหน่ง
ในบริเวณคนขับนะฮะก็ได้ชี้แจงไปแต่ว่าก็เป็นข่าวไปแล้ว
อันนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นข้อมูลที่เจอจริง
ซึ่งรถยนต์มีหลายคันก็ต้องรอให้ทางบิ๊กโจ๊กเป็นคนแถลง
ว่าจะมีการขยายผลหรือว่าดำเนินการยังไงต่อ

ผมขออนุญาตผมขออนุญาตพักครู่เดียว ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มาได้มาไล่กันต่ออย่างละเอียดเลย

ว่าตัวผู้ต้องหากับผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็พื้นที่แวดล้อมของเขาจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยมันมีสารสายนายอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับ คดีที่เกิดขึ้นจากพฤติกรรมของแอมนะฮะ
คดีหลักถูกแจ้งคือเรื่องของคุณก้อยกับสารวัตรปู

ขณะนี้ตำรวจขอให้ช่วยตรวจเกี่ยวกับเรื่องของ สารสายนาย

อาจารย์ตำรวจเขาใช้วิธีก็คือไปไปเก็บตัวอย่างมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ประสานงานกันตั้งแต่ตั้งแต่เกิดคดีแล้ว
แล้วก็คุยกันตลอดเพราะว่าคือในในเคสของท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยอาจารย์เราก็ช่วยแกอยู่หลายคดี พอมาตัวนี้เนี่ยเราก็ ให้
ข้อมูลไว้ว่าต้องเก็บตัวอย่างยังไงนะครับเพราะว่าตัวไซยานายเนี่ยมันมีอยู่สองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือเป็นก๊าซซึ่งไม่มีขายอยู่แล้วนะมันจะระเหยไป
อันที่สองก็คือในรูปของเกลือคือของแข็ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยการสวอปการเก็บเนี่ยก็คือใช้น้ำกลั่น
ก็เลยทำให้เจ้าที่ตำรวจทำงานง่ายขึ้นไม่ต้องใช้สารเคมีพิเศษ

ตรงจุดที่เราคิดว่าอยากจะรู้ว่ามีหรือเปล่า
ยิ่งกว่าทำความสะอาดรถเก็บหมดเลย
เรารถสี่คันของเขาใช่ไหมฮะ

ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
แล้วก็อีกคันหนึ่งคือยาลิสสีขาวที่คุณก้อยขับไป

ซึ่งเจอเจอเจอสองในสี่แล้วฮะ
คือตอนนี้ต้องให้ตำรวจเป็นคนแถลงเรื่องเจอนะครับ

แต่ว่า ครับ แต่ผมผมอ้างจากทางข่าวแล้วกันนะ

คือหลักการเนี่ยก็คือว่าสารเคมีหรืออะไรทุกอย่าง

มันเป็น วัตถุอันตรายประเภทสาม
มันต้องมีใบครอบครองตรงนั้นตรงนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปจับไปสัมผัสหรืออะไรเนี่ยนะครับ
เราล้างมือหรือมันติดตามเสื้อหรืออะไรอย่างนี้
มันก็จะหล่นล่วงอยู่แถวนั้นแหละ
หรือเราไปจับลูกบิดหรือใส่กระเป๋าแล้วดึงออกมา

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอนะครับคือเครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่หลอกกันอยู่แล้วนะครับ
ปรากฏว่าวันที่เราเจอเนี่ยนะครับก็ประมาณสองทุ่มกว่า
บอกว่าไม่มีส่วนอื่นที่เป็นไปรบกวนมัน
ปรากฏว่าฉีดตัวอย่างเป้าหมายที่ตำรวจเขาสงสัยมันขึ้นเลยแล้วขึ้นสูงมาก
ก็คือเจอในตัวอย่างก็คือในรถเขานั่นแหละบริเวณคนขับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะปฏิเสธยังไงเพราะว่าเราเจอ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งใน วัตถุพยานที่จะเอาเข้าในสำนวนนะ
นอกจากนี้เนี่ยมันก็ลามไปถึงคดีอื่นที่เขาร้องขอความเป็นธรรม
ท่านอายการก็คือ ขอให้ฟื้นคดีขึ้นมา แล้วก็ปรากฏว่าก็โชคดีมาก
ก็คือถึงแม้ระยะเวลาการเสียชีวิตปีกว่าครึ่งปีอะไรอย่างนี้
ก็ยังมีการเก็บวัตถุพยานบางอย่างในสภาพที่ดีมาก
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางนักวิทยาศาสตร์ร่วมกับพิสูจน์หลักฐานกลางก็กำลังเตรียมกันอยู่
ก็น่าจะได้ผลประมาณอาทิตย์หน้าอย่างเร็วที่สุดก็วันจันทร์ช่วงเย็น

ครูออส ครูผุศดีสามบุญมี หัวใจล้มเหลว
ตามผลชนสูตรเบื้องต้นระบบหายใจล้มเหลว
เสียชีวิตในห้องนอนที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม

ซึ่งครูออสเนี่ยทางญาติพี่น้องบอกว่าท่านเป็นมะเร็งอยู่ด้วย
ฟูมปากตรงนั้นไปอยู่ในวงแชร์อยู่ในคือถ้าถ้าถ้าฟังลักษณะว่าเสียชีวิตมี
ประจำตัวอะไรอย่างนี้ก็คือปกติแต่ว่าตอนที่ร้อยเวรเข้าตรวจสารที่เกิดเหตุ
ก็คือลักษณะน้ำลายฟูมปากครับนะครับปลายเล็บก็ปลายนิ้วมืออ่า
ค้ำใช่ไหมฮะซึ่งลักษณะอ่าคนที่โดนวางยาเนี่ย
จะมีลักษณะพิเศษครับอ่าเหมือนเช่นถ้าใครโดนอ่า
คาร์บอนมอนอกไซด์ผิวจะเป็นสีชมพู นะครับ
อ่าถ้าเป็นสายนายเนี่ยแพทย์นิติเวชเขาจะรู้เลยก็คือ
ถ้าผ่าศพออกมาถ้าเลือดยังไม่แข็งตัวนะฮะก็จะเป็นเลือดสีสด
เพราะว่าตัวสายนายมันจะไปบล็อกไม่ให้เซลล์รับออกซิเจน
ครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเม็ดเลือดแดงจะยังเป่งอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะศพครั้งแรกร้อยเวรเขาเล่าให้ฟัง
เขาบอกอาจารย์ผมสงสัยแล้วก็คือน้ำลายฟูมปากนะ
แต่ว่าตอนนั้นมันก็เป็นความรวดเร็วแล้วก็ทางญาติอะไรด้วย
แต่เพราะเอิญโชคดีก็คือว่าหลังจากที่เคลียร์ห้องชาปนกิจ
เผาเรียบร้อย นะฮะตู้เย็นของ ครูออสเนี่ย
ไม่มีใครไปยุ่งเลยจนถึงปัจจุบันนี้ครับอยู่ในห้องนอนครูออส
อยู่ในห้องนอนแต่ว่าเขาย้ายออกมาก็ยังไปเสียบปลั๊กให้อยู่
ตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายน ครับ จนถึงณขณะนี้ ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นวัตถุพยานอีกกลุ่มหนึ่งที่
ร้อยเวรกำลังให้ดูเรื่องนี้นะซึ่งเรากำลังเตรียมตัวเพราะว่า
มันเป็นสารอันตรายเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็กำลังเตรียมตัวอย่าง
ก็คาดว่าเสาร์อาทิตย์นี้ทำงานกันวันจันทร์วันอังคารก็น่าจะรู้เรื่อง
ทุกอย่างก็จะไปรวมอยู่ที่บิ๊กโจ๊กแล้วก็ให้ท่านบิ๊กโจ๊กเป็นคนแถลงนะครับ
เพราะฉะนั้นตัวนิติวิทยาศาสตร์ก็จะช่วย ในการยืนยัน หลาย ๆ อย่างนะครับ
แล้วก็ แคปซูลที่ที่ทั้งสองท่านพูดตอนนี้ก็ ครับ
ยังไม่ได้ตรวจต้องรอคิวนิดนึง อาจารย์ว่าผมผมเอาตรงตรงครูออสก่อนนั่นหมายความว่าแม้ครูออสท่านจะฌาปนกิจไปแล้ว ศพเผาไปแล้วใช่ไหม ซึ่งเราจะไม่รู้แล้วว่า ครับ ครับ
ในร่างของครูออสเนี่ยมีสายนายหรือเปล่าอืม
แต่ถ้าสมมุติถ้าในตู้เย็น ตรวจเจอ
มันก็จะบ่งชี้ได้ว่าเอ๊ะครูออส มันมีสารสายนายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ได้ยังไงทำให้น้ำลายฟูมปากทำให้เสียชีวิตแบบผิดปกติอย่างนี้หรือเปล่า
อย่างนี้ใช่ไหมฮะครับก็รอดูแต่ว่ามันก็จะมีวัตถุพยานบางอย่างนะครับ
ที่มากับศพแล้วก็ยังไม่ได้ตรวจซึ่งตัวนี้ก็ยังคงแช่แข็งอยู่ครับ
นะฮะก็ต้องมารอดูว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ สารวัตรปูที่องค์พระปฐมเจดีย์
ที่มีการผ่าชนะสูตรแล้วพบว่ามีสารสายนายอืมด้วยซึ่งตรงเนี้ยมันมัน
มันก็เลย บ่งชี้ว่าเฮ้ยเขาก็อยู่กับแอมเป็นคนสุดท้ายเหมือนกัน
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาไปด้วยทีนี้ เอาละ ในตัวของถ้าศพหรือว่า
อย่างสารวัตรปูกับคุณก้อยมีสารสายนาย นะ วัตถุพยานอย่างเช่นรถ
หรือว่าที่ตู้เย็นที่บ้านครูออสถ้าพบสารสายนาย
แต่ตัวแอม ที่เป็นผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัยในอีกหลายคดีเนี่ยที่ที่เสียชีวิตเนี่ย

คือตอนนี้ รถยนต์เนี่ยเคลียร์ไปละหนึ่งจุดนะครับก็ยังเหลือเสื้อผ้า
หรืออะไรพวกนี้ฮะซึ่งต้องรอคิวนิดนึงเพราะว่าสี่ร้อยตัวอย่างก็ทำงานหนัก
คือตัวอย่างที่มาเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจว่ามาถึงก็ตรวจเลยสิ
หลังจากที่เจอแล้วก็ทำการยืนยันผล
เพราะฉะนั้นต่อหนึ่งตัวอย่างแค่เตรียมก็ใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมง
หลังจากที่ได้เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น
คือถ้าตามร่างกายของแอมนะขณะนี้ถ้าตรวจที่นิ้วมือที่แขนที่ขาที่อะไรอย่างนี้อันนี้จะเจอไหม
ไม่เจออยู่แล้วครับอาบน้ำมันก็ไปแล้วก็คือพวก ไซยาไนด์โพแทสเซียมไซยาไนด์เนี่ยละลายน้ำได้ดีมาก
แต่ว่าเราสันนิษฐานว่ามันจะไปล่วงหล่นตามเสื้อผ้า ตามกระเป๋าตามอะไรพวกนี้อันนี้เก็บมาหมดแล้ว
ก็ต้องไปรอดูว่าผลจากเสื้อผ้ากระเป๋าของใช้ต่างของเขาเนี่ย เจอไหม มีหรือไม่
ครับคือส่วนที่สวอปเนี่ยก็ตรวจง่ายเราก็จะตรวจที่สวอปก่อนเพราะว่าทำการเก็บอย่างดีมาแล้ว
แต่ส่วนที่มาเป็นชิ้นเนี่ยกองเป็นภูเขาที่ห้องแล็บเนี่ยตรงนี้ก็ นักวิทยาศาสตร์ก็กำลังทำการดึงมันออกมา
เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาแต่ว่าเราจะทำตามความต้องการของทางร้อยเวรก่อน
ตอนนี้ก็จะมีหนึ่งสองสามที่เราต้องทำครับตอนนี้ก็ต้องรอนิดหนึ่ง
อย่างชิ้นหนึ่งในคาดว่าใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่อาจารย์
หลังจากนั้นก็มาทำการเพิ่มความเข้มข้นถ้ามันเบาบางมากเครื่องบางเครื่องตรวจไม่เจอ
ตัวนี้ก็ยืนยันเขาเรียกว่าลายนิ้วมือของศาลเนี่ยหนีไม่พ้น
พวกนี้ใช้เวลากี่นาทีอาจารย์น็อตในการตรวจ อ่า
ซึ่งเรามีอยู่ประมาณสี่ร้อยตัวอย่าง ใช่ฮะตอนนี้ก็ไปแล้วประมาณห้าสิบตัวอย่างครับ
เราเจอที่ร่างของผู้ที่เสียชีวิต แล้วมันจะเชื่อมไปยังของของตัวผู้ต้องหาได้ยังไง
อย่าไปดูเฉพาะจุดอย่าไปดูเฉพาะจุดดูพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมของเขา
มันก็จะชี้ชัดว่าเขามี เอาแต่แต่ถ้าเขาบอกว่าเอาเจอก็เจอสิ
แต่จะมาหาว่าเขาเป็นคนเอาสายนาย
ไปให้คุณก้อยไปให้สารวัตรปู
หรือไปให้ครูออสหรือคนอื่นกิน
ผมบอกไงว่าอย่างคนครูออสที่เสียชีวิตเนี่ยก็ดูลักษณะแล้วแม้จะไม่ได้ชันสูตรพลิกศพโดยละเอียดนะ
แต่ลักษณะการตายก็คือเหมือนถูกสารสายนาย
แล้วอีกหลายคนก็เป็นอย่างนี้นะมือกำมือดำอย่างใครนะสามีเขาใช่ไหม
ที่ตัวดำทั้งตัวดำทั้งตัว
คือแม้จะชนะสูตรไม่ได้ชนะสูตรพลิกศพแต่วันนี้ที่มาศึกษาสภาพศพนี้สายนายแน่นอนอันหนึ่ง
อันที่สองพฤติกรรมของเขาเนี่ยคนพวกนี้พบกับแอมตลอด นะครับ
และมีเงินหายตลอดหลังจากนี่เขาเรียกว่าผมต้องบอกว่าพยานตรงนี้ตามมาตราสองร้อยยี่สิบหกทับสองเนี่ย
คือส่วนสำคัญพฤติกรรมของการกระทำเวลาเนี่ยผมบอกให้คุณภาคภูมิ
เวลาตำรวจเขาพาผู้ต้องหาไปชี้ที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่ใช่พยานหลักฐานหรอกนะ
ว่ามันทำยังไงทีนี้ศาลเราเนี่ยแก้มาตราสองร้อยยี่สิบหกทับสองแล้วว่า
สิ่งที่เขาทำเป็นประจำประจำเนี่ยถ้าสามารถอธิบายลักษณะหรือรูปแบบการกระทำความผิดเนี่ย
มันก็ลงโทษได้ผมถึงบอกไงวันนี้ต้องบอกท่านรองโจ๊กแล้วกองปราบแล้ว
สอบทุกคนในทุกสิบ สิบห้า สิบหกเคสนะแล้วจะเห็นรูปของมัน
ยิ่งถ้าวางแทมมิ่งวันนี้ทำอย่างนี้วันนี้กินอย่างนี้พรุ่งนี้ตายวันนี้ไปรับไปทำบุญ
มันลักษณะเหมือนกัน คือไม่ต้องไม่ต้องถึงขั้นมีหลักฐานว่าอ่า
แอม ยื่นขวดน้ำดื่มหรือแก้วน้ำให้กับ ใคร แล้วเขาก็ หยิบมาแล้ว ดูดแล้วตาย ไม่ต้องไม่ต้อง อ้าว ผมผม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นใช่ไหมผมยกตัวอย่างให้ฟังมาตราสองร้อยยี่สิบหกพยานหลักฐานอะไรก็ได้
ที่พิสูจน์ได้ว่าจำเลยกระทำความผิดคือว่าให้สารเชื่อว่าเขากระทำความผิด
ผมถามคำถามวันนี้วันนี้ทุกคนเชื่อหรือยังคำถามก่อน
ทุกคนเชื่อหรือยัง ถ้าคนสามัญธรรมดาอย่างเราเชื่อเนี่ย
ผมก็คิดว่าศาลก็เชื่อ ใช่ไหมแต่ถ้าเรายังไม่เชื่อ
ผมยกตัวอย่างนิดนึงนะอย่างกรณีน้องต่อจำได้ไหม
เรายังไม่เจอศพใช่ไหมสังคมยังสงสัยว่าเอ๊ะ มันตายหรือไม่ตาย
อันนั้นน่ะลงโทษไม่ได้ เออ ที่ว่าถูกเอาไปทิ้งน้ำอะไรนะ
แต่เรื่องนี้มันโอ้โหสิบหกคนแล้วออกมาเหมือนเป๊ะ
ผมว่าการพิสูจน์พยานหลักฐานเนี่ยทำให้สารเชื่อ
ไม่ใช่ว่าต้องต้องเห็นมันโอกาสคนเห็นใส่มันไม่มีหรอก
เอาละผมขอพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาต่อกันหน่อย
โดยเฉพาะผมว่าผมเชื่อว่ามีคนที่ติดตามข่าวสารในในกรณีเนี้ย
แล้วโอ้โหเขาเขากังวลเขากลัวเขาติดใจกันมากว่า
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราโดนอะอาจารย์ออส
โดนเข้าไปทำยังไงอะหรือเกิดมีคนใกล้ชิดญาติพี่น้องเราเสียชีวิต
แล้วลักษณะแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยมันแปลกแล้วนะ
อย่าเพิ่งรีบเผานะชนะสูตรหน่อยอะไรอย่างนี้

เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับไล่ทางคดีกันมาเนี่ย
ยึดจากเคสของคุณก้อยเป็นหลักแล้วก็สารวัตรปูด้วยที่แจ้งข้อหาฆ่า
ผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับแอม อาจารย์ปรเมศบอกเนี่ย
ขอให้อาจารย์ออสพิสูจน์นะครับถ้าเกิดเจอหลักฐานสายนาย
โดยเฉพาะรอที่สำคัญคือเสื้อผ้าใช่ไหมอาจารย์ออส
ก็มีเสื้อผ้ามีแคปซูลมียามีเป็นผงเยอะแยะไปหมดเลย
ก็ต้องตามที่ร้อยเวรเขาต้องการก่อนเรียงนะครับ
แล้วก็เจอที่ศพของผู้ที่เสียชีวิตครับพฤติกรรมแวดล้อมต่างต่าง
หรือว่าประกอบกับ กับหลายๆคนที่เขา อาจารย์ปรเมศ ยืนยันว่ายังไงก็เอาผิด ลักษณะการตายอย่าง
แอมได้ ข้อหานี้หนักขนาดไหนฮะ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ ก่อนอ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อหา นี้โทษ อะโทษประหารชีวิต ฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือแม้ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเป็นการฆ่า
เพื่อการชิงทรัพย์ก็ได้นะโทษอย่างเดียวกันก็คือประหารชีวิต
ก็จะถูกลงโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
ครับแต่เวลารับโทษไม่ถึง เพราะหญิงตั้งครรภ์
กฎหมายมาตราสองร้อยสี่สิบเจ็ดวรรคสองห้ามประหารชีวิต
เพราะตอนนี้แอมตั้งท้องอยู่สี่เดือน
สมมุติว่าถ้าไม่ตั้งท้อง ก็มีโอกาส
ก็คือสูงสุดประหารชีวิต แต่ณขณะนี้เนี่ยยังไงซะ ประหารชีวิต
ไม่ประหาร อ่าถ้าคดีออกมาสารลงโทษ
สมมุติสารลงโทษเรียบร้อย ขั้นตอนเป็นยังไงต่อฮะ
กับคนท้องสี่เดือนแล้วเนี่ยกฎหมายบอกการประหารชีวิตเนี่ย
จะประหารไม่ได้จนกว่าจะมีเข้าสู่กระบวนการอภัยโทษ
ถ้าพ้นจากกระบวนการอภัยโทษแล้วก็กลับมาดู
แต่ว่ากรณีที่หญิงตั้งคันห้ามประหารชีวิตนะครับปล่อยให้คลอด
คลอดเสร็จแล้วให้เลี้ยงลูกอยู่สามปีเลี้ยงในเรือนจำนะ
พอสามปีเสร็จให้เปลี่ยนโทษประหารชีวิตเนี่ยเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต
เพราะฉะนั้นถ้าแอมถูกลงโทษจะช้าจะเร็วไม่รู้นะ
แต่สมมุติณขณะนี้นะที่เธอท้องอยู่
เธอก็จะต้องรอจนคลอดแล้วก็เลี้ยงลูกไปจนลูกอายุสามขวบ

จากนั้นโทษประหารชีวิตจะเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิต ครับ

ถ้าลูกมีคนเลี้ยงตอนนั้นหลังสามปีก็ออกข้างนอก

แต่ตัวตัวผู้ต้องหาเนี่ยตัวจำเลยนะขณะนั้นผู้ต้องขังนักโทษเนี่ย

ครับห้าสิบปีจำคุกตลอดชีวิตคือห้าสิบปี
โทษจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยก็คิดห้าสิบปี

ถ้ามันถ้าเรือนจำเราขังได้ถึงแปดสิบก็ดีอะสิ

เปลี่ยนคนให้กลับตัวเป็นคนดี
เหตุผลก็คือเราเรือนจำเรารับได้ประมาณสักสองแสน

แต่ว่าอั้นเต็มที่คือห้าสิบปี

ยัง ถ้าลดวัน ลดโทษในโอกาสต่าง

จำคุกจริงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทษจริง
เช่นสิบปีเนี่ยติดจริงประมาณสามปีครึ่ง

ครับ อันนี้คือเคสคุณก้อย

มันประหารสามครั้งไม่ได้เมื่อลงประหารชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
คดีอื่นก็ไม่ต้องลงแล้วเพราะมันลงประหารชีวิตไปแล้ว
ก็นับเป็นหนึ่งเดียว แล้วถ้าลดมาจำคุกตลอดชีวิตแล้ว
มันก็จำคุกตลอดชีวิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบห้าศพห้าสิบปี
ไม่ได้ ก็ก็ห้าสิบปี แล้วก็ลดหลั่นโทษไปก็ ไม่ได้ ครับ
ก็ถ้าถ้ามีโอกาสลดนะนะ อืม คุณระพี ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย
นะครับถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับถ้าแอมทำจริงถ้าแอมทำจริง
วันนี้นะครับ กฎของสังคมเนี่ยนะครับ
พิพากษากับคนที่ มีการกระทำแบบนี้
พฤติกรรมและพฤติการแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ
แต่ก็อยากจะฝากว่าสังคมได้รับรู้ แล้วก็
การระมัดระวังการใช้ชีวิต ที่จะอยู่ในสังคมนี้ต่อไป
ในณปัจจุบัน ถ้าไม่มีกรณีของคุณก้อยที่ญาติพี่น้องหรือคุณระพีเข้ามาช่วยเหลือ
เป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีต่อต่อจากนี้ไปอีกกี่คนนะ
ใช่ แต่ในมุมมุมกลับกัน ในหลายหลายคนที่ว่าย้อนไปอะ
ที่เขาออกมาว่าสงสัยญาติเขารู้จักกับแอมจะโดนเหมือนกัน
โดนเหมือนกันโดนเหมือนคุณก้อยเนี่ย ตอนนั้นเขาก็สังเกตเรื่องสภาพศพ
คือคือถ้ามีการ ชนะสูตรพลิกศพหรือว่าดูตั้งแต่ ละเอียดโดยละเอียด
ณขณะนั้น อาจจะไม่ถึงคุณก้อยก็ได้ ศพแรก
อาจจะแค่คนเดียว แต่เราจะรู้เหรอ แต่แต่แต่ตรงนี้สังคมต้องยอมรับนะ
คนที่ญาติเสียชีวิตก็อยากพาศพกลับวัดทำโดยเร็ว
หมอก็ตรวจแบบพูดตรงว่าหยาบไม่ละเอียดพูดไม่ละเอียด
ผมคือผมไม่อยากจะโทษใครว่าการชนะสูตรพลิกศพเพราะสังคมเรามันเป็นอย่างนั้น
เราเคยเห็นการชนะสูตรพลิกศพที่ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือผู้กับโจ้จำได้ไหม

สูตรพลิกศพใหม่วันนี้ผมบอกว่าการชนะสูตรพลิกศพอยากจะรบกวนอย่างอาจารย์
พูดแล้วพูดชัดแล้วนะว่าถ้าตายเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟุ้นลายฟูปากเล็บดำตัวดำเพราะ
ถ้าเจอสภาพอย่างนี้จริงแล้วผมแนะนำว่าไม่ควรจะรีบชาปนกิจ
อาจารย์ออสดูยังไงฮะดูยังไงอ่าถ้าเราเห็นญาติพี่น้องคนรู้จักเราเนี่ย ไม่ใช่แบบ
หัวใจล้มเหลวน็อกช็อกตายโดยปกติแน่เราดูยังไงไว้ก่อนเลย
คือถ้าตายผิดปกติเนี่ยแพทย์นิติเวชเขาต้องผ่าอันนี้เป็นเรื่องปกติ
แต่เผอิญกฎหมายเราก็คือ อนุโลมนะฮะเช่นถ้าไม่ติดใจอะไรเงี้ย
ตามกฎนะต้องผ่าพิสูจน์นะครับทีนี้ที่ภาคเจ็ดเนี่ยก็มีแค่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
เพราะฉะนั้นเนี่ยดอนตูมหรืออะไรเขาต้องส่งมาที่นี่บางทีก็ รีบชาปนกิจก็เลยไม่ได้เห็นอะไร
แต่ว่าก็ยังดีที่มีภาพถ่ายนะครับตรงนี้แพทย์ก็ลงความเห็นได้นะครับ
แล้วถ้าโดยทั่วไปถ้าญาติพี่น้องเราเราก็สังเกตไปก่อนถ้าเล็บดำคล้ำอะไรพวกนี้เราเรา
ศพนี้จะเป็นสภาพสีชมพูก็คือเม็ดเลือดแดงยังเป่งอยู่เพราะว่าไม่ได้รับออกซิเจน
ก็คล้ายกับสายนายสายนายมันบล็อกไม่ให้เซลล์รับออกซิเจน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวไม่ได้เป็นสีชมพูผิวปกตินี่แหละ
แต่ว่าปลายเล็บจะดำเพราะว่ามันดันไปไม่ถึงแล้วมันก็จะจับกันเป็นก้อน
ก็จะดำหน่อย แต่ไอ้คาร์บอนอะไรพวกสูตรวันเราเห็นไง
เพราะมันจะมีถ่านมีควันมีอะไรใช่ไหมมีแต่ว่า
ตอนนี้ไม่ไม่รู้เลยคือสายนายไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาตินะครับ

สมัยก่อนเนี่ยคือคนที่จะซื้อเนี่ยจะต้องมีใบอนุญาต
เพราะว่าตามพรบวัตถุอันตรายปีสามห้าเนี่ยต้องมีใบอนุญาต
แต่ทีนี้เนี่ยมันขายกันในอินเทอร์เน็ต
เหมือนเคสของคดีนี้ก็คือฝาแดง

สั่งซื้ออินเน็ตนะฮะที่ที่คุณก๊อฟเอามาให้ตำรวจ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใส่น้ำเขาใส่ใน น้ำปลาก็ได้
ใส่ลาดในส้มตำยังได้เลย

ถ้าโรยสลัด เออใช้เยอะขนาดไหนฮะใช้
ก็คือหนึ่งมิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลกรัม
ก็เสียชีวิตทันทีภายในสองนาที
เช่นคุณภาคภูมิหนักห้าสิบกิโล

ก็เอามาใส่อะไรก็ได้ให้มันละลาย

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีความช่ำชองมีการใช้

ก็เหมือนเคสที่กินสลัดแป๊บเดียวเอง

อาจารย์สุดท้ายเวลาผมขอขออนุญาต ครับครับ

นั้นตำรวจก็ขอให้พิสูจน์ทันที

คือเราไม่รู้ว่าเขาไปใช้ยังไงแต่ว่ามันคือยาแก้พิษสายนาย

เป็นสารที่ใช้ในการช้าล้างก็ได้
เจนว่าให้ใช้โซเดียมไทโอซัลเฟตในการแก้พิษไซยาไนด์ ซึ่งมีอยู่ที่พัสดุแล้วเป็นชื่อของคุณแอม ก็สันนิษฐานว่ามีความรู้ตั้งแต่ไซยาไนด์แล้วครับ แสดงว่า แสดงว่าแอมก็มีความรู้ด้านนี้ไงเหรอ
กระบวนการยุติธรรมคงต้องขยายผลกันต่อไป
ขอบพระคุณนะขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่วันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะฮะ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง